จังหวัดตากนะครับจริงรถคันนี้โอ้โหขนคนต่างด้าว
ดูอุปกรณ์ประกอบฉากแล้วน่าจะรอดใช้รถอะไรไหม
แถมคนต่างด้าวในรถเนี่ยใส่เสื้อกั๊กตำรวจด้วย
เป็นยังไงล่ะอุปกรณ์ประกอบฉากน่าจะรอดแต่ไม่รอดครับนะฮะ
แถมนะยังเจอ เครื่องแบบทหารยศพันเอกอยู่ในรถด้วยนะ
นี่แหละฮะตำรวจทหารฝ่ายปกครองประจำจุดตรวจความมั่นคง
บนถนนสายแม่สอดตากนะครับบ้านห้วยหินฝนอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
กรุงเทพมหานคร ติดฟิล์มดำทึบเลยนะถ้าไม่เปิดมองไม่เห็นอะนะฮะ
แต่เจ้าหน้าที่สังเกตสังเกตเลยขอตรวจค้นพบนายพงศธรจิตริน
อายุห้าสิบปีเป็นคนขับนี่นี่นี่ เสื้อตัวนี้เหรอฮะ
ตำรวจนครบาลนะครับอาร์มนี้ท่านได้แต่ใดมาที่แปะเสื้อกั๊กท่านอยู่
จากการสังเกตคนในรถมีพิรุธนะครับคนขับก็พยายามจะขอผ่านขอผ่าน
กระจกลงทุกบานพบว่ามีชายชาวต่างด้าวสัญชาติเมียนมา
สามคนแล้วก็ผู้หญิงสัญชาติจีนอีกคนหนึ่งทั้งหมดห้าคนสามในห้าสวมเสื้อกั๊กตำรวจครับ นะฮะ ใช่ส่วนชาวต่างด้าวทั้งสี่คนนี้พูดภาษาไทยไม่ได้นอกจากนี้ยังตรวจพบว่าผู้หญิงที่มีสัญชาติจีนที่ผมบอก สวมเสื้อกั๊กด้วย
นะมีบัตรประจำตัวด้วยเป็นบัตรประจำตัวประจำตัวที่ปรึกษากรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจของสนแห่งหนึ่ง

เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่ห้องเก็บของท้ายรถนะฮะ

แล้วก็มีชุดราชการอีกหลายหน่วยงานเลยจะเอาหน่วยงานไหน
นี่กรมการปกครองก็มาโอ้โห
จึงนำตัวห้าคนลงจากรถไปสอบปากคำที่จุดตรวจ
จากการสอบสวนนายพงศธรให้การเบื้องต้นบอกว่า
รับคนต่างด้าวมาจากแม่สอด
จะเดินทางไปกรุงเทพมหานครครับ
มีคนชักชวนด้วยชักชวนด้วยฝากด้วย

ทั้งหมดจะถูกควบคุมตัวนะครับส่งตรวจ
หาเชื้อโควิดสิบเก้าก่อนที่โรงพยาบาลแม่สอด
แล้วก็รอผลตรวจนะครับว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
หลังจากนั้นจะส่งตัวไปดำเนินคดี

เรื่องต้นตั้งข้อหากับพงศธรก่อน
นำพาคนต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย

รอผลสอบปากคำและจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมในภายหลังนะครับ
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่จะสอบสวนขยายผลอย่างละเอียดอีกครั้งว่า

เชื่อมโยงหรือเปล่ากับแก๊งค้ามนุษย์รายใหญ่ในพื้นที่ภาคเหนือฮะ
นี่ค่ะดูวิธีการนะคุณผู้ชม เนียนเลย
เอางี้ดีกว่าถ้าตำรวจหรือว่าจุดตรวจที่จิตไม่แข็ง
กล้าบกไหม เออถ้าจิตไม่แข็งกล้าบก
อุปกรณ์ประกอบฉากขนาดนี้นะครับ
ก็ต้องระมัดระวังด้วยแล้วก็